คราวนี้ผู้หญิงกับผู้ชายเถียงกัน
แล้วก็เถียงกันเรื่องเกี่ยวกับการขับเบียดนี่แหละ

แต่ผู้หญิงไม่ยอมเปิดกล้องค่ะคุณผู้ชม
แล้วจะรู้หลักฐานได้ยังไงว่าใครผิดใครถูกถูกไหม
ก็เลยเถียงกันแบบนี้ค่ะ ชูนิ้วกลางให้ผมเลยอะฮะคุณคุณเบียดผมนะฮะ คุณเบียดเหยียบเส้นนะฮะ โอ้โหน่าเกลียดนะครับมีเห็นนะครับ คุณชูนิ้วกลาง
ผมก่อนนะครับ คุณเบียดผมครับ เอาให้ถูกต้องครับ เอาให้ถูกต้องเอาเปิดเลยครับ คุณเปิดเลยครับ คุณยอมรับผิดอีกอะ ผม คุณผิดคุณมาว่าผมผิดได้ยังไงครับ คุณผิดคุณว่าผมผิดได้ไงครับ เปิดกล้องก่อนค่ะ ไม่ยอมรับผิด
โอ้โหแล้วคือสุดท้ายยังไงปิดกระจก

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะคือเขาเถียงกันบนท้องถนนนี่แหละ

ก็เลยมาเบียดเลนของผู้ชายไงแล้วคนขับผู้หญิงอะชูนิ้วกลางให้ฝั่งผู้ชาย
ผู้ชายก็บีบแตรเตือนไปปีนหนึ่งแล้วก็ขับไปถามฝั่งผู้หญิงก็ไม่ยอมรับผิดอีก
ฝั่งผู้หญิงก็บอกว่าฉันนะคะมาถูกต้อง แล้วก็ไปว่าฝั่งผู้ชายอีก ครับ
ผู้ชายบอกว่าคุณมีกล้องใช่ไหมงั้นเปิดกล้องดูเลยสิ
ผู้หญิงไม่เปิดค่ะปิดกระจกแล้วก็ขับหนีไปเลย
ใจเย็นนะคือจะผิดจะถูกอะบางอย่างมันก็อะช่างมันช่างมันแล้วก็ปล่อยไปอะอย่าไปแลกเลยบางทีนะคะ ครับ